ไปต่อที่สงขราครับผู้ชายคนหนึ่งถูกตำรวจจับ
ข้อหาขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
พอจับมาแล้วการสอบปากคำลำบากเหลือเกิน
เพราะว่าเขาทั้งหูหนวกแล้วก็พูดไม่ได้
ไปดูซิว่าตำรวจเขาจะสอบปากคำกันอย่างไร

เนี่ยฮะตำรวจก็พยายามจะถามว่าทำยังไงไหนอธิบายสิ
ไหนลองทำดูซิอะไรแบบนี้
ก็เป็นภารกิจที่ตำรวจชุดปรับปรามการจรกรรมรถของสภ.หัดใหญ่
ร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนของสพรัฐภูมินะฮะที่สงขา
ก็ไปจับกลุ่มนายโกศลพรมสุบันอายุสามสิบหกปีได้
นะฮะข้อหาขโมยรถจักรยานยนต์ก็จับได้ที่บ้านเขาเลยครับ
ตำบลครูหาใต้อำเภอรัฐภูมินะครับ
ก็พร้อมกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงแปดเจ็ดหนึ่งสองสงขรา
รถคันนี้เขาขโมยมาจากข้างโรงพยาบาลหาดใหญ่ตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ถอดป้ายออกแล้วก็ถอดกระจกออกแล้วก็มีของกลาง
เป็นมือถือของเขาหนึ่งเครื่องนะอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมที่ดัดแปลงเป็นประแจกุญแจผีเพื่อใช้ขโมยรถนะแต่ตอนจับกุมเนี่ยฮะแน่นอนครับเขาปากแข็ง
เขาก็พยายามที่จะบอกว่าเขาซื้อมาจากร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
พอไปขอดูเอกสารก็ไม่มีสุดท้ายสารภาพว่าขโมยมาจริง
โดยตอนก่อเหตุนั่งรถตู้จากอำเภอรัฐภูมิไปลงที่หาด
แล้วก็ไปขโมยรถแล้วก็ขี่กลับมาที่บ้านนะตำรวจต้องใช้วิธีในการสอบสวนค่อนข้างจะลำบากครับ
เพราะนายโกศลเขาเป็นคนที่หูหนวกลิ้นไก่สั้นสื่อสารลำบากมากนะต้องใช้ภาษามือภาษาท่าทางกันไป
ให้นายโกศลอ่านปากตำรวจแล้วก็พูดตอบโต้กันไปบ้างแต่ก็พูดไม่ค่อยชัด
นายโกศลเองก็มีการพกยามาให้ด้วยว่าผมเป็นจิตเวทผมมียาผมกินยาอยู่ผมเป็นผู้ป่วยทางจิต
ที่โรงพยาบาลว่าเป็นยาของเขาจริงหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ตำรวจนำตัวเข้ามาไปทำแผนเสร็จก็ไปชี้จุดที่ลงมือขโมยรถอยู่
โรงพยาบาลรวมไปทั้งชี้จุดที่พยายามขโมยรถของนักเรียน
ซึ่งจอดอยู่ข้างโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาด้วย
ตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาขโมยไม่สำเร็จนะฮะ
นะแต่ภาพวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ชัดเจนนี่นี่พยายามไปนั่งคล่อม
พยายามจะไปเอากุญแจผีไปขโมยอะไรแบบนี้
นะฮะตำรวจสภหัดใหญ่ยังบอกด้วยว่านายโกศลเนี่ยรับว่าเพิ่งขโมยเป็นครั้งแรก
แหมแต่จากพฤติกรรมพฤติการจากหลักฐานภาพวงจรปิดแล้ว
ไม่น่าใช่ครั้งแรกนะฮะน่าจะก่อเหตุมาช่ำชองพอสมควรนะครับ
แต่พยายามจะพูดให้ตัวเองนั้นได้โทษที่เบาลง
ทั้งเรื่องของมียาจิตประสาททั้งเรื่องของทำเป็นครั้งแรก
แต่ตำรวจไม่เชื่อหรอกครับเบื้องต้นนะแจ้งข้อหารักทรัพย์
หรือรับของโจรและควบคุมส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ